วันนี้นำเสนอจุดเริ่มต้นของการทลายเครือข่ายทุนจีนสีเทา
ที่เริ่มจากการเข้าตรวจค้นสองผับใหญ่กลางเมืองพัทยา
จำได้ไหมฮะแล้วก็กลางกรุงเทพมนครนะครับ
ต่อมาก็ตรวจค้นข้อมูลอะไรต่างนานา
จนเจาะลึกเรื่องของขบวนการทุนจีนสีเทา
นี่เป็นภาพปฏิบัติการตรวจค้นคลับวัน
ในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี
เมื่อกลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพัน
ก่อนจะมีการตรวจสอบเพิ่มเติมจนพบข้อมูลสำคัญ
ของนายนิติพัฒน์โชคชัยสถาพร

ว่าที่แท้จริงนายนิติพัฒน์

ไม่ใช่บุคคลตามทะเบียนราชจริง
แต่เป็นการนำชื่อมาสวมบัตรประชาชนของคนอื่น
ส่วนตัวนายนิติพัฒน์ตัวจริงชื่อกูเอี่ยว

ส่วนนี้คือภาพการตรวจค้นผับจินหลิง
ที่ตั้งอยู่ในอาคารจินหลิงถนนเจริญลาดย่านยานาวา
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพัน
หลังการจับกลุ่มคลับวันเพียงสามคืน

พบกลุ่มนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เป็นชาวจีน สองร้อยสามสิบเจ็ด คน
โดยเป็นชายสัญชาติจีนจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน
เป็นหญิงสัญชาติจีนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน
และพบยาเสพติดบรรจุเป็นซองพร้อมจำหน่าย
จำนวนหลายร้อยซอง รถยนต์หรูอีกจำนวนกว่า สามสิบ คัน
จากการขยายผลพบว่าผับจินหลิง
เป็นของนายชัยนัทกรชัยนันท์หรือตู้ห่าว
เจ้าของธุรกิจท่องเที่ยวและโรงแรมหลายแห่ง

นายชัยนัทหรือตู้ห่าวมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด
กับข้าราชการระดับสูงในหลายวงการ
นายชัยนัทหรือตู้ฮาวและนายนิติพัฒน์หรือกูเอี่ยว

คือทั้งคู่ถือบัตรประชาชนไทย
แต่ที่ต่างกันคือตู้ห่าวได้สัญชาติ

ขณะที่กูเอี่ยวจากข้อมูลพบว่า
โดยใช้ข้อมูลทะเบียนราชปลอม
นอกจากนั้นจากการตรวจสอบข้อมูลคนจีน

ยังพบข้อมูลการเข้าประเทศแบบผิดปกติ

ทั้งที่บางคนมีอายุค่อนข้างมาก
และวีซ่าที่ระบุว่าเข้ามาประเทศไทย
เพื่อทำงานในรูปแบบจิตอาสา

ทั้งที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

โดยบางมูลนิธิเพิ่งจดทะเบียนจัดตั้งไม่นาน
ขณะที่บางมูลนิธิมีการตั้งเป็นเพียงห้องแถว
และไม่ปรากฏการดำเนินกิจกรรมใด
ข้อมูลที่พบนำไปสู่การขยายผลถึงเครือข่าย

และยังพบข้อมูลที่แสดงถึงการเติบโต

ซึ่งขยายตัวครอบคลุมธุรกิจสีเทา

โดยมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องหลากหลายกลุ่ม
ทั้งคนมีสีคนในกระบวนการยุติธรรม
และคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนอกระบบ
ข้อมูลนี้ยังเป็นข้อมูลสำคัญ
ที่เกี่ยวพันกับขบวนการทุจริตภาครัฐ

ที่ไปจบที่ถูกไล่ออก ติดคุกและยึดทรัพย์ให้เป็นของ
ดินในที่สุด สนับสนุนโดยกองทุน